คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears.
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับใบตองรัชตะวันเองค่ะ
ไม่ต้องสงสัยนะจ๊ะว่าวันนี้ใบตองจะพาทุกท่านไปตลอดข่าวที่ไหน
ตะล่อนตะล่อนตะล่อนอะแต่นี่คือรายการใหม่ของทางไทยรัฐพอดแคสต์ค่ะ
โดยใบตองเองเนี่ยนะจะพาคุณผู้ฟังที่สนใจแล้วก็อยากรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับตำนาน

ใช่ค่ะ อุ้ยไม่ขนาดนั้น แต่มันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้
หรือบางคนรู้อยู่แล้วแต่สงสัยอะไรยังไงทำไมบูชายังไงเลื่อมใส
สิ่งที่เราไหว้อยู่กราบไหว้บูชาไปเราทำถูกต้องกันแล้วหรือเปล่า
ใบตองจะมาเล่าให้ฟังในรายการมูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ นี่คือคุยกับตัวเองอยู่ มาก ไม่ใช่นิดเดียวนะ มาก
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นมือใหม่ ยังไงก็ฝากตัวฝากใจไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนอ้อมใจของคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
อะมาเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้เรื่องที่จะมาเล่าทีมงานของเราเนี่ยตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมาก็คือ
เรื่องของการที่เราจะไหว้หรือว่าแก้บนด้วยการใช้หัวหมู
คือจริงๆอะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องใช้หัวหมู
แล้วทำไมเราไม่ใช้หมูทั้งตัวในการมาเซ่นไหว้มากราบไหว้อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะ
ซึ่งใบตองเองก็เพิ่งจะไปที่ศาลเจ้าของจีนมาก็ไปไหว้พระไปขอพรเนี่ยแหละค่ะ
ตามภาษาคนที่ชอบมูเราว่างเราก็อย่าหยุดเราก็ต้องมูให้สุดนะจ๊ะ
เราก็จะเห็นคนนำหัวหมูเนี่ยไปไหว้กันอยู่หลายคนนะเราก็ตั้งข้อสังเกต
อะเคยสังเกตไหมทำไมทำไมต้องเอาแค่เจ้าหัวมาไหว้เพื่ออะไร
วันนี้ลองมาปรึกษามาพูดคุยกับทีมงานแล้วก็คุยถึงที่มาที่ไปว่าอืม
มันยังไงอะเคยสงสัยกันไหมคะ อืม เอาจริง หัวหมูน่ากลัวนะ
ใช่ไหม ใช่ ใช่ เรา ไปตลาดหรือว่าเวลาเราไปศาลเจ้าแล้วเรา เห็นอะอุ๊ย อืม
น่ากลัวเหมือนโดนจ้องมองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ บางคนก็รู้สึกว่าโอ๊ย
ดูแบบน่ากลัวจะต้องมีความหมายอะไรมากกว่านั้นแน่นอน
ซึ่งการเส้นไหว้หัวหมูเนี่ย จริงๆมันมีที่มาที่ไป
แต่ว่าถ้าเราไหว้ทั้งตัวมันจะผิดหลักความเชื่อไหม
แล้วเอาส่วนอื่นได้ไหมขาหมูได้ไหมเอาสะโพกหมู
กระดูกหมูได้ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้หาข้อมูลเนื้อหามาแล้ว
และพร้อมจะมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รู้พร้อมๆกันแล้ว
พร้อมไหมคะทุกคน อะถ้าพร้อมแล้ว พร้อมจ้า
เราจะไปมูกันให้รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่องไปค่ะ
มาพูดถึงที่มาของการไหว้หัวหมูกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องการไหว้หัวหมูเนี่ยนะ
เดี๋ยวใบตองจะเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างหมูกับคน เราเคยรู้ไหมว่าเรามีความผูกพันกับหมูมาก่อนนะ

เราชอบกินด้วยแต่มันต้องมีความผูกพันกันมาก่อนก่อนที่เราจะกินกันใช่ไหม
อย่างนี้ค่ะ ย้อนไปที่ประเทศจีนกันหน่อยเท้าความไปเมื่อหลายพันกว่าปีก่อนนะคะ
คนจีนเขาจะนิยมบริโภคหมูก็คือชอบชอบกินหมูอะมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ
ไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวนะคือเขาเอามาทำหลายอย่างอะทั้งทำเป็นอาหารแล้วก็เอามาทำเป็นยาบำรุงด้วยนะ
รวมถึงบางคนเขาก็จะไปแปรรูปเป็นอาหารแห้งใช่ไหมคะเหมือนเอาไว้ถนอมอาหารให้เก็บไว้กินเอาได้นานๆอะไรประมาณเนี้ย
หรือแม้แต่ว่าเจ้าขนน่ะขนหมูอะอันนี้ผูกพันกับคนจีนมากนะเพราะขนหมูเขาเอามาทำเป็นพู่กัน ซึ่งพู่กันนี่คือเป็นความสำคัญมากๆของคนจีนเลยนะ
ก็เลยเรียกว่าหมูแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของคนจีนทุกบ้าน ทุกบ้านขนาดคำว่าบ้านในภาษาจีนนะคะก็เขียนที่แปลว่าหมูรวมอยู่ในนั้นด้วย
อันนี้ก็เพิ่งรู้นะเป็นความรู้ใหม่นะคะ คนจีนสมัยนั้นเขาจะนิยมเลี้ยงหมูในในอาณาเขตของบ้านตัวเอง เลี้ยงขนาดที่ว่าเกิดสำนวนของเขาที่บอกว่าไม่มีหมูก็ไม่ใช่บ้านก็คือหมูกับคนจีนสมัยโบราณนี่ผูกพันมากนะคะเขาให้ความสำคัญมากเหมือนแบบเป็นสิ่งของล้ำค่าที่บ้านฉันจะขาดไม่ได้
หมูก็เลยเป็นเหมือนตัวแทนของความมั่งคั่งกินดีอยู่ดีความแบบ อิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์ของทุกบ้านแล้วเขาก็เลยยึดถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันเรื่อยมาค่ะ
ออกไปก่อนเลยได้ไหม จะกลับบ้าน ไปบอกแม่ รีบซื้อหมู เอามาเลี้ยง ทำไมอะ ทำไมอะ โอ้โห
เดี๋ยวบ้านนี้ก็คือจะต้องกินดีอยู่ดีกลัวว่าบ้านจะไม่ใช่บ้านก็เลยจะต้องไปซื้อหมูยังไม่ต้องรีบนะคะทุกคนฟังก่อนนะคะ
มันมีความเชื่อในเรื่องของหมูเกี่ยวกับการเซ่นไหว้ของคนจีนด้วยก็คือย้อนไปนั่นแหละพันปีที่แล้วยาวนานมากๆคือความเชื่อเรื่องของการไหว้บรรพบุรุษเนี่ยค่ะเป็นพิธีที่คนจีนเขาทำเพื่อเสริมสิริมงคลเสริมสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวเนาะการไหว้บรรพบุรุษก็เลยปฏิบัติสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะเขายังไม่ได้ใช้หัวหมูนะเขาใช้หัวสัตว์อื่นอย่างเช่น
กระทิงกับหัวม้าแต่ทีเนี้ยหัวกระทิงกับหัวม้าเนี่ยเขาจะนำมาใช้ในการเซ่นไหว้สุสานของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งตามความเชื่อของชาวจีนน่ะเขาก็เชื่อกันว่าม้าเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของขุนนางชนชั้นสูงแล้วก็ชีวิตที่สุขสบายอะไรประมาณนี้ส่วนวัวหรือกระทิงก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดี

ตว์ที่ไม่มงคลนะคะแล้วในเวลาต่อไปเนี่ยนะระดับประชาชนคนทั่วไปแบบเราอะก็เลยได้รับอิทธิพลการเซ่นไหว้บรรพบุรุษของจีนมาจากวรรณกษัตริย์อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งพิธีกรรมการไหว้เนี่ยก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเหมือนกันแล้วก็บ่งบอกให้ลูกหลานรู้ว่านี่คือวิธีการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษนะ

แพะมาในพิธีกรรมแทนสัตว์ชนิดอื่นๆอะทีนี้หลายๆคนเริ่มสงสัยว่าเอ้า คนจีนไหว้อยู่ดีๆแล้วคนไทยไหว้ตามทำไมคะเนี่ย คือจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าคนไทยกับคนจีนเนี่ยค่อนข้างจะมีความเกี่ยวพันและมีความสัมพันธ์กันมาก ตอนสมัยก่อนที่ประเทศจีนเขามีการเปลี่ยนแปลงระบอบการเมืองการปกครองเนี่ยค่ะมีการสู้รบกันในประเทศก็ทำให้ชาวจีนจำนวน

นะคะ ทีนี้ หลายๆคนถามมาว่ายังไม่เข้าเรื่องอีกหรอคะว่าเออตกลงใช้หัวหมูอย่างเดียวหรือว่าหมูทั้งตัวใจเย็นๆค่ะกำลังจะเล่าค่ะ คือเราสงสัยกันอยู่แล้วว่าเราใช้หมูทั้งตัวได้ไหมหรือจำเป็นว่าจะต้องใช้แค่หัว คำตอบก็คือ เราสามารถใช้หมูทั้งตัวว่ายได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขาลำ

แต่ว่าถ้าในสมัยก่อนอะเขาใช้แค่หัวเพราะว่าเขาต้องการจะจำลองให้เหมือนการเส้นสังเวยเหมือนบูชายันนะคะเวลาบูชายันแล้วก็เอาหัวหมูมาเป็นการแบบสังเวยให้เทพเจ้าได้รับรู้ได้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ว่าเราทำการเอาหมูมาเส้นสังเวยแล้วนะคะแล้วการที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขานำสัตว์มาเส้นสังเวยบูชายันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็
มีความเชื่อในแบบของเขาว่าถ้าทำแบบนี้แล้วตัวเราเองก็จะได้รับชีวิตและพลังงานดีๆจากสัตว์มาล้อมรวมกันให้กับผู้ที่ได้กินได้ทานเข้าไปนะก็คือเป็นเรื่องความเชื่อของเขาทีนี้สาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องใช้หัวหมูและทำไมคนสมัยนี้ถึงนิยมใช้แค่เฉพาะหัวหมูอย่างที่บอกหาง่ายมันถูกกว่าใช้หมูทั้งตัวค่ะแต่ถ้าใช้เนื้อบางส่วน

กันสำหรับในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะคะเพราะว่าแพะเหมือนแบบเป็นคนรับบาปรับเคราะห์อะไรประมาณนี้ไม่มงคลไม่เอาข้อสามนะคะหมูลักษณะของหมูคือ อ้วนอืมอ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเคล็ดอีกเหมือนกันก็คือเหมือนไหว้ด้วยหมูแล้วจะทำให้ชีวิตแบบราบรื่นเหมือนภาษาไทยหมูหมูมันก็คือคำว่าแบบ ง่าย

กษณ์เท่านั้นแหละส่วนอื่นๆของหมูอย่างที่เห็นก็จะไม่ค่อยนิยมได้นำมาไหว้กัน แต่มันก็มีคนบางกลุ่มที่เขายังมีการอนุรักษ์อะค่ะ แล้วก็มีบางกลุ่มที่เขามองว่าอืมการบูชาเซ่นไหว้มันมันผิดเนาะมันผิดหลักพระพุทธศาสนาเพราะว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ในหลักคำสอนของธรรมะหรือว่าพระพุทธศาสนาบ้านเราเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะการทำแบบเนี้ย

ที่เขาอนุรักษ์อะค่ะที่เขาศรัทธาต่อความเชื่อต่อพิธีกรรมแบบนี้มันก็ยังคงมีอยู่เช่นเดียวกันนะก็มันเป็นต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าทำแล้วสบายใจไม่ได้แบบเดือดร้อนใครไม่ได้กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกใครอะไรแบบเนี้ยอันนี้ไม่ไม่ว่ากันมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะเพราะคนที่เชื่อเขาก็คิดว่าถ้าเกิดเขาเอาหัวหมูไปแก้บนไปเซ่นไหว้แล้วหลังจาก
ก็ลาใช่ไหมเขาเรียกลากลับมาก็สามารถเอาไปแจกจ่ายให้แบบคนอื่นไปทานกันในครอบครัวไปทำทานให้กับคนยักษ์ไร้อะไรต่างก็ถือว่าเป็นบุญอีกต่อหนึ่งที่สามารถส่งไปได้นะคะแล้วเขาบอกกินแล้วก็โชคดีด้วยใช่อันนี้ก็ตามความเชื่อเขาเนาะกินของไหว้จะทำให้เราโชคดีเป็นสิริมงคลอะไรแบบเนี้ยอ่ะอยากให้มองไปที่เจตนาของแต่ละบุคคลมากกว่า

ทุกท่านเชื่อว่าใบตองน่าจะทำให้ใครหลายๆคนหายสงสัยกันไปได้บ้างแล้วนะว่าการเซ่นไหว้ด้วยหัวหมูนั้นทำได้ทั้งตัวไหมและทำไมเราถึงนิยมไหว้ด้วยหัวหมูกันแบบนี้นะคะใครสะดวกที่อยากจะไหว้เฉพาะหัวตามความเชื่ออันนี้ไม่ขัดศรัทธากันเลยไหว้แล้วก็โชคดีปังๆเฮงๆยังไงมาเล่านะมาบอกต่อประสบการณ์นะหรือว่าใครมีความเชื่อเรื่องอื่นๆความศรัทธาเรื่องอื่นๆหรือเรื่องที่สงสัยเรื่องที่อยากรู้อยากจะ
มูกันให้รู้ มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง สวัสดีค่ะ
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง